วันนี้ชี้แจงในประเด็น อะไรบ้างอะคะ เราคะ ชี้แจงใน ประเด็นอะไรบ้างคะ ประเด็นอะไรบ้างมี มีเรื่องอะไรบ้างคะพี่ละ

แล้วรวมถึงรายชื่อของคนที่พี่เชื่อ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวคือ
ดึงไปในเรื่องของดึงเข้าไปในกลุ่มค้ายา
ยืนยันเหมือน ไม่เกี่ยวข้องและเราคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะอะไร

ความคิดเห็นที่ว่าตำรวจกลายเป็นคนอยากจะเป็นคนที่อยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรบ้างไหม
ในฐานะของเราอะ เรายืนยันนะเวลานี้ไหมว่าเราเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องเรื่องที่เกิดขึ้น
คืออะไร ให้ให้ตำรวจเขา
มีมีดึงไปในแชทไลน์เนี่ยพี่
เป็นยังไงเรื่องของ ที่ว่าดึงเข้าไปในกลุ่มค้ายา ก็ก็คือ
ผมลงประจำวันไว้ที่สภ.เมืองครับ ใคร
ไปดึงนะฮะ หนูเลือกเอาเลยแย่ทุกไม่แต่ไม่รู้ได้ไม่รู้ว่าเด็กช่างภาพได้ขอได้หรือเปล่า ได้ ได้อะไรบ้างข้างบนอะ ก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ ทาง
ยานก็มาให้ปากคำเพื่อยืนยันนะครับ
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ เขาให้ข้อมูลว่ายังไงบ้างคะเบื้องต้น ก็หลาย ๆ เรื่องครับในหลายเรื่องครับ

มีพยานหลักฐานอะไรนะครับที่มอบให้กับตำรวจ

ครับเล่าบ้างให้ฟังบ้างเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทาง
ที่ตำรวจจะได้ไปตรวจเช็คนะครับ ว่าจริงๆแล้วเป็นไงมาไงแล้วก็มัน มีเหตุผล
อะไรเพียงพอแค่ไหนไหมยังไงนะครับ รวมไปถึงตัวกลุ่ม

มันมีประเด็นที่ตัวเจ้าตัวเองเขาอ้างว่าทำไมตำรวจชุดจับกุมถึงรู้เลข หมายเลขส่งพัสดุก่อนที่จะจะอะไรนะ
ถึงอะค่ะก่อนที่พัสดุจะถึงที่บ้านเขาอีก รู้ได้ยังไง
แล้วก็คือปกติการส่งของไปรษณีย์ผู้ส่งจะต้องแจ้งให้ผู้รับ
ถึงจะรู้หมายเลขนั้นเขาได้ชี้แจงแล้วว่า
อันนี้ก็มีการสอบสวนนะครับ มีการสอบสวนนะครับ ก็ขออนุญาตว่าเป็นในเนื้อสำนวนสอบสวนนะครับครับขออนุญาต
มันมีกระแสข่าวมาว่าตัวสารวัตรแย้เองถูกดึงเข้าไปอยู่ในกลุ่มแชทไลน์ของกลุ่มค้ายาเสพติดตรงนี้ข้อมูลมีไหมคะ อยู่ระหว่างตรวจ

ข้อมูลที่เขาให้เราในวันนี้ค่ะ สอดคล้องกับข้อมูลที่เรามีอยู่ไหมคะ
ก็ สอดคล้องครับแต่เพียงแต่ว่าข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยนะครับก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันครับว่า จริงเท็จยังไงนะครับแต่ก็ได้ได้ได้ได้นำ
ทางครับ เรื่อง นี้หายเยอะ ใน ในกระบวนการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยคาดว่าจะสามารถสรุปได้ประมาณเมื่อไหร่คะและผลจะออกมาเนี่ย จะพอจะชี้ชัดได้ไหมว่ายาเสพติดเนี่ยเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับตัวสารวัตรแย้ ครับก็คงใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน
นะครับ แต่ว่าทุกอย่างมีกระบวนการนะครับ ครับ ก็อยากให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าช้าเร็วเนี่ยก็อยู่กระบวนการที่เกี่ยวข้องนะครับ ค่ะ
ท่านคะเขารู้จักกับผู้ต้องหาที่สตึกไหมอะคะ ตัวสารวัตรแย้เองเนี่ยเขารู้จักกับผู้ต้องหาที่จับกุมได้ที่สตึกไหมอะคะ ตัวสารวัตรแย้ครับ

พยานที่เขานำมาชี้แจงกับตำรวจเป็นใคร พยานที่เขานำมาชี้แจงด้วยยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องมีไหมวันนี้

ณเวลาขณะนี้ตัวสารวัตรแย้ยังถือว่าต้องเข้ามาให้ปากคำหรือให้อะไรอีกไหมคะ อ่าอย่างนี้ครับ
มาเนี่ยเราตรวจสอบถ้าไม่ชัดเจนนะครับ ก็จะเชิญมา ฟ้าค่ะ
เจ้าตัวเองเขาบอกว่าเขาค่อนข้างเครียดกดดัน เพราะว่าเหมือนไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ต้องถูกโยงเข้ามา
ตรงนี้ตำรวจพอจะมีอะไรชัดเจนได้บ้างไหมคะ ก็น่าจะเป็น

ต้องเครียดนะครับครับ เรื่องนี้ถ้าสมมุติว่ามันมีการเข้าข่ายเกี่ยวกับยาเสพติดจริงตำรวจจะไม่มีการช่วยเหลือกัน ครับ
เป็นนโยบายของผู้บัญชาอยู่แล้วครับ

ต่างๆเนี่ยจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามพยานหลักฐานนะครับ